สำหรับกรณีที่มีคนร้ายบุกเดี่ยวนะครับเข้าไปจี้ชิงเงินที่ธนาคารกสิกรตอนนี้ผ่านมา สี่ วันแล้ว
โดยตำรวจก็เตรียมที่จะออกหมายจับคนร้ายที่ปรากฏอยู่ในกล้องวงจรปิด
ซึ่งก็มีข้อมูลที่สำคัญนะครับ

ลาออกไปก่อนเกิดเหตุเพียง สาม วัน
และคนร้ายก็ดูเหมือนว่าจะรู้ข้อมูลของธนาคารเป็นอย่างดีครับ
มากว่าสี่วันแล้วที่คนร้ายจี้ชิงทรัพย์ธนาคาร
สาขาถนนเฉลิมพระเกียรติรเก้าย่านบางนายังคงลอยนวล
หลังก่อเหตุอย่างอุกอาจใช้ปืนไม่ทราบขนาด

ซึ่งยังคงสร้างความตื่นตระหนกให้กับประชาชนในพื้นที่
พลตำรวจโทสานิทมหาธาวรรักษาราชการแทนผู้บัญชาการตำรวจนครบาล
รุดตรวจสอบที่เกิดเหตุและสอบปากคำพนักงานธนาคารด้วยตัวเอง
เพราะมีหลายประเด็นที่ตำรวจยังคงเคลือบแคลงสงสัย
ช่วงเวลาที่คนร้ายลงมือประจวบเหมาะกับช่วงเวลาที่เปลี่ยนกล่องเงินสด
และยังเป็นวันสุดท้ายของวันทำการเงินที่ถูกนำมาบรรจุ
จึงมีจำนวนมากกว่าทุกครั้ง อีกทั้งเหตุการณ์นี้
เกิดขึ้นก่อนปิดทำการเพียงแค่ครึ่งชั่วโมงเท่านั้น
มีใครเกี่ยวข้องอีกหรือเปล่า ก็ยังสงสัยอยู่
คำว่าสงสัยเนี่ยยังไม่ใช่ว่าเป็นตัวคนร้าย
เราก็ต้องพิสูจน์ทราบแล้วก็หาพยานหลักฐานมายืนยันก่อน
ในเบื้องต้นปรากฏคนเดียว แต่ก็สงสัยว่าจะมีคนอื่นด้วย หรือไม่
ก็ยังมีความมั่นใจว่า ถ้าสิ่งที่เราเดินมาถูกทางเนี่ย
คงไม่นานก็คงจะได้ข่าวดี
การสืบสวนมุ่งประเด็นคนในรู้เห็นเป็นใจ
หลังพบข้อมูลสำคัญว่าเจ้าหน้าที่รักษาความปลอดภัยของธนาคาร
ลาออกไปเพียงแค่สามวันก่อนวันเกิดเหตุ
รวมถึงคนร้ายรู้ข้อมูลของธนาคารเป็นอย่างดี
เส้นทางหลบหนีที่ไม่ขึ้นถนนใหญ่ แต่เลือกใช้ทางถนนเฉลิมพระเกียรติรเก้าซอย
หนึ่งเนื่องจากซอยนี้สามารถทะลุออกได้หลายเส้นทาง
การสืบสวนคดีระดมทีมนักสืบทั้งกองบัญชาการตำรวจนครบาล
ไล่ตรวจสอบกล้องวงจรปิดของเอกชนและกล้องวงจรปิดของกรุงเทพมหานคร
ในเส้นทางถนนเฉลิมพระเกียรติรเก้าถนนศรีนครินและบางนา
ต่อเนื่องไปจนถึงจังหวัดสมุทรปราการ
รวมถึงสอบปากคำพยานที่เห็นเหตุการณ์แล้วกว่า สิบห้า ปาก
ซึ่งพลตำรวจโทสานิทมั่นใจการสืบสวนมาถูกทาง
สามารถจำกัดเส้นทางหลบหนีของคนร้ายได้
ขณะที่หลักฐานทั้งหมดจะนำไปสู่การขออนุมัติศาล
จังหวัดพระขนงเพื่อออกหมายจับต่อไป
ข่าวไทยรัฐทีวี รายงาน